คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการเมืองกันหน่อยนะฮะ
ที่มีความเคลื่อนไหวของทั้งนายทักษิณทั้งเรื่องของพักการเมือง
แต่วันนี้มีการประชุมคอรมอลแน่นอน
ปัจจุบันนี้ท่านนายกเล่นโซเชียลแล้ว
ไปดูหน่อยว่าก่อนประชุมเนี่ยท่านทำอะไรก่อนนะฮะ

ท่านก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปโพสต์ก่อนเลย

ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคุณ
นอกจากเห็นผ่านหน้าจอแบบนี้เราต้องไปกดไลค์ด้วยนะ ใน Facebook เอ่ยใน ไอ จี ใน Twitter แล้วก็ตามแฮชแท็กได้ตู่ดิจิตอลแบบนี้ ถูกต้อง
ซิว่าเขาท่านจะโพสต์อะไรเป็นยังไงแต่ละวันนะฮะก็ต้องบอกว่าท่านนายกทันสมัย
แล้วนะฮะก่อนการประชุมนะฮะบนเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็
แวะหยุดอยู่ที่หน้าตึกบัญชาการถ่ายรูปสื่อมวลชนที่กำลังปฏิบัติหน้าที่
ก็อารมณ์ดีทีเดียวนะครับพูดจาหยอกล้อกันจะนำรูป

ก่อนจะไปร่วมถ่ายกับนักแสดงโขน
ตอนพิเภกสวามิพักษ์จากมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
รัชกาลที่เก้าที่มาประชาสัมพันธ์การจัดแสดงนะครับ
ซึ่งจะมีการแสดงในวันที่ สาม พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคมครับ
หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
แต่ว่าวาระวันนี้เนี่ยก็ต้องไปดูที่เรื่องของกรกต.
จะมีการขออนุมัติใช้ฐานข้อมูลทะเบียนราชสำหรับการเตรียมเลือกตั้ง
ส่วนประหลัดกระทรวงคมนาคมก็เตรียมรายงานความคืบหน้า
ก็มีดราม่าเรื่องของนักบินกับผู้โดยสารที่ที่นั่งมันไม่ลงตัวนะ

การบินทำไมไม่ดูแลผู้โดยสารอะไรประมาณนี้

ขณะที่ทางด้านของในดอนประมัติวินัยรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการต่างประเทศเองก็กล่าวถึงเรื่องของ
เคลื่อนไหวของนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรี
บอกว่าก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นประเด็นทางการเมือง
ในการเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นครั้งแรกนะครับ
ไม่จำเป็นต้องชี้แจงอะไรกับต่างชาติ
พร้อมทั้งยังไม่จำเป็นต้องชี้แจงกับคำพูดของ

ไม่รับปากว่าจะมีการรัฐประหารหรือไม่
โดยเห็นว่าหากไม่ไปขยายความกันมาก
ไม่น่าจะเกิดผลกระทบอะไรมากนักนะฮะ

ก็จะไม่มีความวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านเมืองนั่นเอง